ตำรวจจังหวัดตากกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวสามีโหดที่ฆ่าฝังดินเมียกลางสวนลำไยนะครับ
หลังจากที่พ่อและญาติมาติดตามหาแล้วก็ขุดจนเจอนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ขุดเจอฟันกับเส้นผมส่วนวันนี้ขุดจนพบศพแล้ว

ตามหาเจอมันก็ดีใจแล้วครับ อยากให้ลูกกลับบ้าน
ทำพิธีทำอะไรให้เขานั่นอยู่ดีมีสุขครับ
ยังไงก็ได้ร่างแล้วเนอะ

ครับ ว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้นะ เขาก็รักกัน ครับ

พี่ก็น่าจะรู้อยู่นะครับบางคนกินเหล้า
ไม่รู้สาเหตุต้องจับตัวเขาได้ก่อนนะครับ
ว่าเขาทำไปเพราะอะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำไปเพราะอะไร
นะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือพ่อแม่เขาทำไมต้องปิดบัง
โกหกผม ให้ข้อมูลตรงตรงก็ได้นะครับ
ผมไม่ผมไม่ได้ว่ารังเกียจแต่การให้ข้อมูลผมว่าหนีไปขึ้นรถไปเนี่ย
อันนี้คือว่าโกหกไหมครับ โกหกไหมพี่ ถือว่าปิดบังหลักฐานนะครับ
ช่วยติดตามตรงนี้ให้ผมอีกทีนึง
ทึ่งปิงคอร์ดอายุ แปดสิบเอ็ด ปีรู้สึกดีใจที่ได้พบร่างนางปราณีอินทิมา
อายุ ห้าสิบสี่ ปี ลูกสาวที่หายตัวไปแม้อยู่ในสภาพไร้ลมหายใจ
โดยพบศพถูกฆ่าฝังดินอยู่ใกล้สวนลำไย
ในพื้นที่ตะบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นของนายอนุชาคำพาอายุ สี่สิบห้า ปี

ก่อนหน้านี้ในทึ่งออกตามหาลูกสาว
หลังติดต่อไม่ได้ตั้งแต่กลางเดือนกันยายน
โดยมาตามหาที่บ้านลูกเขยแต่ไม่เจอตัว
และครอบครัวให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
เชื่อว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
หลานสาวฝันเห็นป้าของเธอถูกฆ่าฝังดิน

และชาวบ้านกว่าห้าสิบคนจึงช่วยกันค้นหา
ขุดพบชิ้นส่วนฟันกรามสองซี่
และเส้นผมสีดำยาวข้างเพิงพักก่อนพบศพ
ผู้ตายแต่งงานอยู่กินกับนายอนุชา
ก่อนย้ายมาอยู่ที่จังหวัดตากได้ประมาณสองปี
ทั้งคู่ชอบดื่มสุราและมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำ
ฝ่ายชายมักชอบทำร้ายภรรยา
เช้ามาเขาก็ไปทำงานรับจ้างที่อื่น
แล้วก็เย็นมาก็ไปซื้อเหล้ากันกินกัน

กินกันอย่างน้อยก็สองขวดใหญ่เหล้าขาว
แล้วก็เมาปากคอยปากเขียวกัน

ทะเลาะกันอันนี้จริงไหมครับผม

แต่มันก็ไปทีไรก็ตาเขียวหาเราทุกที
แล้วเขาบอกไหมเขาเป็นอะไรมาตาย
เขาบอกว่าเขาล้มทับไม้ไผ่จิ้มตาเขา
ก่อนหายตัวไปผู้ตายได้โทรศัพท์ไปหาหลานสาวที่กรุงเทพ
บอกให้มารับกลับบ้านเพราะจะไม่ทนพฤติกรรมของสามี
กระทั่งติดต่อไม่ได้เช่นเดียวกับสามีที่หายตัวไป
ขณะที่ญาตินายอนุชาให้ข้อมูลว่า
นายอนุชาขอให้ไปส่งที่ท่ารถตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน
โดยให้เหตุผลว่าจะไปทำงานที่จังหวัดยาลา
และไม่มีท่าทางผิดปกติ
ด้านตำรวจสพวังเจ้าได้เร่งติดตามตัวนายอนุชา
เบื้องต้นเตรียมดำเนินคดีในข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพลางศพ
ส่วนศพนางปรานีอนุญาตให้ครอบครัว
นำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน